คุณผู้ชมครับมาถึงเรื่องของกฟนกันบ้างนะครับ
ทางการไฟฟ้านครหลวงนะครับได้ดำเนินการมา สิบ กว่าปีแล้ว
ในการที่จะติดตั้งสายดินตู้น้ำดื่ม
เพื่อสร้างความปลอดภัยให้บุคลากร
สถานศึกษาป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่วนะครับ
ซึ่งได้มีการติดตั้งให้กับโรงเรียนไปแล้ว

ไปติดตามโครงการดีจากกฟภกันครับ
สถิติที่ผ่านมาพบว่ามีเด็กนักเรียนเสียชีวิต
จากการถูกกระแสไฟฟ้ารั่วที่ตู้น้ำดื่มช็อต
จนเสียชีวิตมาแล้วหลายราย

จึงดำเนินโครงการบำรุงรักษาสายดินตู้น้ำดื่ม
ให้กับโรงเรียนต่างในพื้นที่ภาคกลาง
เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดแก่น้องนักเรียน

ดำเนินโครงการดังกล่าวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ติดตั้งให้แก่โรงเรียนในกรุงเทพมหานคร
โรงเรียนในจังหวัดสมุทรปราการและนนทบุรี
รวมทั้งหมด หนึ่งพันหกสิบแปด แห่ง
โดยดำเนินโครงการเสร็จสิ้นตั้งแต่ปีที่แล้ว
ล่าสุดนางเรวดีสุทธินุ่น
รองผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวง
ได้มอบตู้น้ำดื่มที่มีการติดตั้งสายดิน
ให้แก่โรงเรียนสวนลุมพินีเขตปฐุมวัน
ซึ่งเป็นงานสุดท้ายของโครงการนี้
พร้อมกับมอบอุปกรณ์กีฬาให้เด็กนักเรียนอีกด้วย
การไฟฟ้านครหลวงเราเล็งเห็นถึงความสำคัญของเรื่องของคุณภาพชีวิต
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเด็กและเยาวชนนะคะ
เรามีโครงการเรื่องของสายดินให้กับตู้น้ำดื่ม
มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ คนไทยเราชอบดื่มน้ำเย็นนะคะ
นี่การที่มีสายดินให้กับตู้น้ำดื่ม
มันเป็นการให้ความปลอดภัยกับเด็กและเยาวชน
เพื่อสร้างความมั่นใจว่าระบบไฟฟ้า
เนี่ย ที่เข้ามาทำให้เกิดน้ำเย็นเนี่ยมีความปลอดภัยแน่นอน
เพราะว่ากระแสไฟเมื่อมีสายดิน
ถ้าสมมุติว่าเขาเกิดรั่วอะไรมันก็จะไหลลงดินไป
นะคะเด็กๆก็จะปลอดภัยค่ะ
หลังจากนี้ทางการไฟฟ้านครหลวง
จะส่งเจ้าหน้าที่คอยตรวจสอบบำรุงรักษาตู้น้ำดื่ม
ที่มอบให้กับโรงเรียนต่างทุกสองปี
สถิติเบื้องต้นตั้งแต่เริ่มดำเนินโครงการมาพบว่า
ไม่มีผู้ถูกไฟฟ้าช็อตจากตู้น้ำดื่มที่ติดตั้งระบบสายดินเลย
นอกจากนี้ทางการไฟฟ้านครหลวง
ยังมีนโยบายที่จะเดินสายให้ความรู้เกี่ยวกับการติดตั้งตู้น้ำดื่ม
ให้กับโรงเรียนอื่นทั่วประเทศต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน